ที่จังหวัดตรังนะคะมีทหารค่ายกระปังเป็นยศจ่า
สิบเอกค่ะไม่รู้แหละว่าไปเมามาจากไหนมาถึงร้าน
ขายของชำเห็นผู้ชายเขานั่งกินข้าวกันน้ำกันอยู่
อยู่ตะโกนขึ้นมากลางวงว่ามึงจะเอายังไงกับกู
แล้วชักปืนยิงเขาตายคาวงเลยนะคะ

ในร้านขายของชำที่ท้องที่ตำบลคลองปาอำเภอรัศดาจังหวัดตรังค่ะ
ผู้ตายเนี่ยชื่อนายเอกธวัชชัยชูบุญศรี
หรือในออสอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
สภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนสิบเอ็ดมมเข้าไหล่ซ้าย
ใกล้กันมีปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่หนึ่งปลอกด้วย

จ่าสิบเอกปฐมพบนมจันทร์หรือจ่าพันธุ์อายุห้าสิบแปดปี
รับราชการทหารประจำการสังกัดกองพันเสนารักษ์ที่ห้าหน่วยแพทย์นะคะ
ค่ายเทพศตรีศรีสุนทรกองทัพภาคที่สี่หรือค่ายกะปาง
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างหลบหนีนะคะเขาเรียกกันสั้นว่าจ่าพันธุ์
นางบุญฤทธิ์จ้องการเจ้าของร้านขายของชำที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ย
วินาทีเกิดเหตุแบบนี้

ผู้ตายก็คือนายเอกธวัชชัยกับลูกชายของเธอเนี่ย

นั่งกินต้มซุปเนื้อวัวกับน้ำอยู่ที่แคร่นี้เลย

จาพันธุ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยมาที่ร้าน
แต่ไม่ได้มากินเหล้าเพราะว่าไม่รู้ลักษณะคือเมามาแล้ว

อยู่เนี่ยเธอบอกเธออยู่ในบ้านได้ยินเสียงตะโกนดังลั่นเลย

ตกใจมากรีบวิ่งออกจากบ้านมาดู

เห็นผู้ตายนอนจมกองเลือดอยู่ที่แคร่
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าสองคนนี้
คนก่อเหตุกับคนตายมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่เท่าที่รู้จักจ่าพันธุ์คนเกาะเหตุมาเนี่ย
เป็นคนโผงผางวู้วามแล้วก็ใจร้อน
ส่วนคนตายเนี่ยนะเป็นคนดีพูดจาดี
ทุกครั้งที่มาที่ร้านเนี่ยยกมือไหว้ทักทายเธอเสมอ
ใครก็รักแถมชอบซื้อของมาฝากเป็นประจำ

บอกไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นที่บ้าน
พอเกิดเหตุเนี่ยเธอก็รู้สึกกลัว
คิดว่าเดี๋ยวจะต้องมีการทำบุญบ้านสักครั้งหนึ่ง
แล้วก็อยากให้ตำรวจจับจ่าพันธุ์ให้ได้
เธอก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีปัญหาอะไรกันนักหนาเหรอ
ถึงต้องมาฆ่ากันแบบนี้
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำพยาน
ขอสารจังหวัดตรังอนุมัติหมายจับแล้วนะคะแล้ว

ข่าวมานะคะรายงานมาบอกว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นอันนี้คือจ่าพันธุ์นะคะคนยิงนะคะ
มีรายงานมาว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นที่มีความสนิทสนมกับจ่าพันธุ์คนนี้เนี่ย
ประสานติดต่อมาแล้วว่าจะพาเข้ามอบตัวสู้คดีวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ